แล้วก็แน่นอนค่ะต้นเดือนคุณภาคภูมิก็ต้องถามคำถามนี้

เศรษฐกิจในพื้นที่ของท่าน

สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลประกาศตัวเลขเศรษฐกิจ
ประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
รางวัลที่หนึ่งฮะเก้าสี่สาม
เลขท้ายสองตัวก็แปดหกนะครับ
เลขหน้าสามตัวมีแปดหกสี่กับสองสาม
เลขท้ายสามตัวก็คือสามเจ็ดห้ากับศูนย์
นี่บนกับล่างไม่มี
นี่คือสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ

ณขณะนี้ บรรดาญาติพี่น้องของเรา

นี่ผมไปตามเจอที่ชนบุรีกับนครนายกนะ

โอ้โหเป็นเป็นพี่ป้าน้าอา

ยังไม่มีใครเขานับกับผมสักคนเลยเนี่ย
นี่ฮะเอาที่นครนายกก่อนนะครับ
โพสต์ภาพสลากินแบ่งรัฐบาล
แล้วก็บอกว่าทำอะไรไม่ถูกเลย
เพราะว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง สี่ใบนะฮะ

แล้วเจ้าของรางวัลที่หนึ่งที่ถูกเนี่ย
เป็นอาสาร่วมกระตันยูในอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับเราก็เดินทางไปหาทันทีครับ
นี่ฮะเขาโพสต์ภาพคู่กับรถกู้ภัยคันแรกของเขาเขาซื้อทะเบียนเลขมาตลอดนะครับ
นายนารินบุตรสุริอายุสามสิบสี่ปีกับนางนารีบุตรสุริอายุสามสิบสี่นะฮะ
เป็นสองสามีภรรยานะครับซึ่งนายนารินบอกว่า เขาเนี่ยอ่า
ได้ซื้อเลขสี่เจ็ด ซื้อมานานหลายปีแล้ว
เป็นเลขท้ายทะเบียนรถกู้ภัยคันแรกที่เขาใช้ในการช่วยเหลือประชาชน
ดีใจมากที่ถูกรางวัลใหญ่ในครั้งนี้ที่ผ่านมาก็มีโชคบ้าง นะ ค่ะ
จากการซื้อเลขสี่เจ็ดของรถของเขานะครับแล้วเงินส่วนหนึ่งที่ได้
เดี๋ยวก็จะเอาไปให้กับทีมกู้ภัยด้วยอีกส่วนหนึ่งจะเก็บไว้ใช้จ่ายในครอบครัว
ดีใจค่ะ ดีใจมาก ครับ เราซื้อบ่อยไหมพี่ ซื้อบ่อย
ปกติซื้อกับกับใครอะครับพี่

มาขายที่บ้านเรา
ถ้าเราได้เงินตัวนี้ไปครับทางกู้ภัยเราจะมีจุดประสงค์อะไรบ้างไหมครับ
ก็จะ จัดสรรปันส่วนให้กับงานกู้ภัยส่วนหนึ่งครับ

เราทำกู้ภัยมากี่ปีแล้วครับเนี่ย ตั้งแต่อายุ

จะไปทำบุญถวายโรงเย็นมาที่สะแก้ว

เป็นกู้ภัย อยาก

ครับ ดีใจอะที่เอานำโชครางวัลที่หนึ่งมาให้ลูกค้าถูกได้อะและเป็นเจ้าประ

เมื่อที่๔แล้ว
สาขาใหญ่บ้านนาค่ะ แล้วก็เลาะทั่วไปตามงานวัด อืม มีอีกค่ะ

อืมหกสี่เจ็ด

ซื้อเก้าสี่สามหกสี่เจ็ด

ค่ะ พอดีรถมอเตอร์ไซค์มันน้ำมันหมดอะค่ะน้ำมันของรถคันน้องอะค่ะน้ำมันหมด

คุณรุ่งการ

นะคะโอ้โห ดีใจด้วย

กี่ใบฮะแปดสิบใบ

พาราดอกซ์นะฮะ

เออใช่ ก็ต้องคอยตาม